ผัวกับเมียมีลูกสาวด้วยกันสองคน ค่ะ

วันนี้ เมียมาจากอ่างทองครับ
เขามาอยู่บ้านสามีได้ไงคะ
เข้ามาอยู่บ้านสามีได้ไงคะ

อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาตบกูฮะมึงมีสิทธิ์อะไรมาตบกู

คือคงรักแคะและรักคายมาว่า

ทหารยศสิบโทสามีของเธออยู่บ้านพักในค่ายทหารที่ปลาจีนบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบมิถุนายนย้อนไปนะคุณผู้ชมนะ
ไปเจอผู้หญิงซึ่งเป็นกิ๊กเปิดประตูออกมาจากห้องสามี
แล้วต่อมาสามีก็ปรีเข้ามาตบหน้าเธอทำร้ายเธออย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของคลิปเธอเล่าบอกว่า
หนูเนี่ยแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีมีลูกสาวสองคนคุณนักข่าว
เธอกับครอบครัวอยู่อ่างทองสามีพักอยู่บ้านพักในค่ายนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับก็ไปแจ้งความในท้องที่เกิดเหตุคือสพเมืองปราจีนบุรีครับ
คุณผู้ชมวันเดียวกันนะครับเธอกลับมาที่อ่างทองซึ่งแม่และลูกอยู่บ้านหลังนี้
ครอบครัวของสามีที่อยู่อ่างทองก็โทรมาบอกเธอไปเคลียร์เลยนะ
เรื่องต่างไปเคลียร์เลยนะแต่เธอก็ไม่ไป ไม่ไปนะครับก็ออกไปทำธุระนอกบ้าน
มาตามหาเธอที่บ้านครับ
จากนั้นพ่อของสามีก็ทำร้ายร่างกายแม่ของเธอแล้วก็ยังมีคนเข้าไปทำลายกล้องวงจรปิดในบ้านพังเสียหาย
จากที่ได้ไปแจ้งความที่เขาทำร้ายแม่แล้ว
เขาได้พาพี่ชายมาปลาหินปลาไม้ใส่ที่บ้าน
แล้วก็ตะโกนขู่ฆ่าขู่ฆ่าปาดคอแล้วก็เผาบ้าน
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินหน้าบ้านนะคะ
แม่ของนะครับผู้หญิงคนนี้ ยอมรับ ว่าตอนนี้กลัว ผวาได้ค่ะทางหัวหน้า รับปากค่ะว่าจะอยู่
กลัวว่าลูกเขยจะพาพวกมาทำร้ายร่างกายอีก
เนื่องจากขู่เอาไว้แต่คุณผู้ชมครับ
นะครับไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
ถ้าสมมุติว่าพี่ผู้ชายที่เป็นสามี ครอบครัวของพี่ผู้ชาย
อยากจะมาชี้แจงข้อที่จริงที่มันต่างจากนะครับ
ที่ได้เล่าไปจากฝั่งพี่ผู้หญิง
ครับ เออ ออกมาชี้แจงนะ ออกมาชี้แจงนะเราพร้อมนะนะครับเพื่อความเป็นธรรมครับ